ยังอยู่กันที่เรื่องยาเสพติดนะคะ ก็มีเอเย่นค้ายาเสพติดที่จังหวัดชลบุรี
ก็ยิงต่อสู้กับตำรวจนะคะขณะถูกปิดล้อมจับกลุ่มภายในรีสอร์ทกลางเมืองพัทยา
สุดท้ายถูกจับได้หนึ่งคนแต่ว่ายังหลบหนีไปได้อีกหนึ่งคนนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นยังพบว่าเคยถูกจับมาแล้ว หก ครั้ง ในคดียาเสพติดนี้ด้วยล่ะค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ที่นายวรธาเสมอพันธ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
พ่อค้ายาเสพติดที่ยิงต่อสู้กับตำรวจภูธรหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ก่อนจะถูกจับกุมได้ในระหว่างเช่าห้องพักภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งกลางเมืองพัทยา

ในที่เกิดเหตุตำรวจพบปลอกกระสุนปืนตกเกลื่อนพื้น

ขณะที่ภายในรถเก๋งก็พบอาวุธปืนขนาด เก้า มม พร้อมด้วยยาไอซ์ สามสิบ กรัม ยาบ้าอีก ยี่สิบ เม็ด
โดยมีในเบิร์ตที่หลบหนีไปได้ว่าจ้างให้ขับรถมาให้
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้ว หก ครั้ง
แต่หลังจากพ้นโทษไม่มีงานทำก็เลยหันกลับมาค้ายาอีกครั้งนะคะ

ผมมาอยู่กับแฟนที่นี่ครับ ครับ ผมก็อยู่กับแฟนนะครับแฟนขายข้าวอยู่ครับ ที่พัทยา เรามาทำอะไรพัทยา แล้วคนที่ที่เอายามาส่งเนี่ยชื่ออะไร ชื่อ แบงค์ครับ ทางด้านตำรวจภูธรหนองปลือนะคะ ก็บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามามั่วสุมเสพยา แล้วก็มั่วเซ็กภายในรีสอร์ท

แต่เมื่อคนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่ก็ยิงปืนใส่หลายนัดค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงต้องยิงตอบโต้ก่อนจะปิดล้อมจับกลุ่มได้หนึ่งคน
และมีผู้ร่วมขบวนการอีกคนที่หลบหนีไปได้
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ